เพลงช้างอยู่นั่นแหละเอ้าพักเรื่องช้างเดี๋ยวพาไปที่จังหวัดบุรีรัมย์ไปสูดหายใจเข้าลึก
โอ้ยจมูกบวมมาแล้ว เดี๋ยวหายใจเข้าหายใจออกแหม กั้นอะไรขนาดนั้น
แต่ว่าไปสูดอากาศที่มันบริสุทธิ์ที่จังหวัดบุรีรำ
แล้วก็ไปดูบรรยากาศชิวสวยงามไปดูพระอาทิตย์ตกดินด้วย
โอ้โหสวยงามขนาดไหนไปดูกันหน่อย
จูงลูกจูงหลานจูงคุณแฟนคุณภรรยาคุณสามี
ไปไหน ไปเที่ยวพักผ่อนกันที่นี่ครับ
ไปชมวิวทิวทัศน์สวยกันที่สวนขุนปู่
สุดยอดเลยนะครับก็สามารถชมนี่ได้ด้วย
พระอาทิตย์ตกดินที่บ้านต้นไม้บริเวณบ้านไซโยงตำบลสแกโพรงอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์
เจ้าของก็คือคุณธนิต ปูรันรำเป็นนุ่มชาวบุรีรำนี่แหละครับ
ที่เนรมิตนานะครับที่นานะครับที่ได้รับตกทอดมากว่า ยี่สิบสี่ ไร่
ปรับปรุงโฉมใหม่ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวของชุมชน
แล้วก็ยังคงไว้ซึ่งวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมนะเพราะว่าอะไรมันล้อมรอบไปด้วยทุ่งนา
แล้วก็ช่วงนี้หลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวแล้วก็ทำการปลูกต้นนี่เลย
ต้นปอเทือง เพื่อเป็นปุ๋ยพืชสดปรับปรุงดินให้อุดมสมบูรณ์ครับ ค่ะ
นอกจากนี้สวนคุณปู่นะยังมีสะพานแขวนจำลองเป็นสะพานไม้ที่เชื่อมไปยังจุดต่าง
เช่นซุ้มซุ้มมาสุ่มอะไรล่ะซุ้มนั่งพักผ่อน แล้ว ก็เชื่อมไปยังอีกจุดอีกจุดอีกจุด หนึ่งค่ะอืม อ๋อ นี่ไงนี่ไง เป็นซุ้มไปนะค่ะ
เป็นจุดนั่งจิบกาแฟ เป็นจุดเช็คอินได้ด้วย ดีค่ะ
สำหรับนักท่องเที่ยวได้ถ่ายภาพถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะครับคุณผู้ชมครับ
แล้วถ้าหากนักท่องเที่ยวคนไหนนะอยากที่จะมาพักผ่อนแล้วก็สัมผัสความเป็นธรรมชาติที่
ล้อมรอบไปด้วยทุ่งนาแบบนี้นะครับเดินทางไปเลยครับที่สวนคุณปู
ตั้งอยู่บ้านไซโยงตะบนสแก่โพรงนะครับ ห่างจากตัวเมืองบุรีรัมย์สักประมาณ สิบสี่ กิโลเมตร
แล้วก็ขับต่อไปอีกนิดนึงบนถนนลาดยาเข้าไปอีก หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร ไม่ไกลไม่ไกลบอกเลย
เขาเปิดให้เที่ยวชมทุกวันตั้งแต่เวลาเก้าโมงเช้าจนถึงสิบเก้านาฬิกาก็คือหนึ่งทุ่ม
ก็จะเปิดให้เข้าชมฟรีด้วยนะ ไม่คิดค่าเสียหายแต่อย่างใดแต่ถ้าไป ซื้อกาแฟกาแฟอะไรเขาก็จ่ายตังค์หน่อยแล้วกันนะ ค่ะ อา
อ่าได้จิบกาแฟชมบรรยากาศสวยๆเห็นพระอาทิตย์ขึ้นโอ้โหมีความสุข นะบรรยากาศดีๆแบบ นี้ ไป ดื่มด่ำ อืม บรรยากาศ ดีหายใจเต็ม ปอดเลยครับ